คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมจนถึงวันนี้ สอง พฤศจิกายน
วันแล้วนะคะที่สำนักพระราชวังเปิดโอกาสให้ประชาชน
สามารถเดินทางเข้าไปกราบสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ภายในพระบรมมหาราชวัง
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนนี้กันหน่อยนะคะว่า
คนมีคึกคักมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สภาพการ
สถานการณ์แล้วก็สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง
ไปติดตามจากคุณรัชตะวันโภชนุกูล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงเชิญค่ะ
พระบรมมหาราชวังนะคะก็มีประสบกรณิกรชาวไทยค่ะ
เดินทางกันมาตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อที่จะได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ภาพที่เห็นขณะนี้นะคะคือประชาชนชาวไทย
ที่เดินทางกันมาที่บริเวณท้องสนามหลวงตั้งแต่เช้ามืด
เพื่อต่อแถวเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ซึ่งทางสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชน
ได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพตั้งแต่เวลาตีสี่ค่ะ
พวงศักดิ์จ้างประเสริฐเจ้าหน้าที่กรมชลประธาน
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ได้เดินทางมาที่สนามหลวงเพื่อต่อแถวเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าถึงสองครั้งแล้วแต่ยังเข้าไปไม่ได้ค่ะ
แล้วรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก

ก็มาหลายวันแล้วแต่ยังเข้าไม่ได้
ต้องรออยู่กลางสนามก็กลับไปก่อน
ก็มามาช้าวันนี้มาหกโมง

ก็ดีใจฮะที่พยายามแล้ว
พยายามถึงที่สุดแล้วขอขอให้ท่าน อยู่ ไม่ต้องพะวงถึงประชาชนเพราะว่าประชาชนจะทำตาม คำพระราชดำริของท่าน
ก็เคยเคยทำงานในในพระราชดำริของท่านอยู่
พอดีผมจบชนประธานเลยจบการชนประธานมาเลยโดยตรงเลย
เราภูมิใจฮะที่ได้ทำตาม ที่พระองค์ท่านประสงค์ที่จะให้ช่วยเหลือประชาชน
เช่นเดียวกับสิริพรปฏิหญิงสาวจากจังหวัดน่านเธอเดินทางมาทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
เป็นคนที่น่านค่ะแต่ทำงานอยู่ที่สิริราชค่ะ

ก็รู้สึก ตื้นตันใจอะค่ะดีใจแล้วก็แสดงความอาลัยแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านนะคะ
ก็จะยึดแนวทางปฏิบัติของที่พระองค์ท่านสอนไว้ดำเนินทางเศรษฐกิจพอเพียงขยันตั้งใจทำงาน
โดยวันนี้ถือเป็นวันที่สองแล้วนะคะที่สำนักพระราชวัง
เปลี่ยนเส้นทางการเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังค่ะ
จากเดิมที่ให้เข้าทางประตูวิเศษชัยศรีเปลี่ยนเป็นให้เข้าทางประตูมณีนพรัตน์
ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือตรงข้ามท้องสนามหลวง
เนื่องจากประตูวิเศษชัยศรีจะใช้เป็นทางเข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
หรือวัดพระแก้วสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ
ขณะที่ส่วนของการรักษาความปลอดภัยนั้น
ในการตรวจบัตรประจำตัวประชาชนก่อนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เรื่องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวังแล้ว
ยังมีการจัดตั้งจุดสแกนตรวจโลหะวัตถุต้องสงสัย
และของมีคมเพื่อความปลอดภัย
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่กองอำนวยการร่วมนะคะ
ฝากแจ้งเตือนประชาชนค่ะให้ดูแลสัมภาระกระเป๋านะคะ
เนื่องจากว่าอาจมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาได้ค่ะ
และหากพบบุคคลพลัดหลงนะคะ
สามารถแจ้งติดตามได้ที่เต็นท์กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวง